สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะถึงแม้ว่าในระยะนี้ฝนจะตกลงมาดั่งฟ้ารั่วค่ะ
แต่เรามีสัญญาณข่าวร้ายว่าหลังจากนี้ประเทศไทยของเราอาจจะมีฝนตกลดน้อยลงค่ะ
จากปฏิทินฤดูกาลนะคะพบว่าสิ้นเดือนนี้ค่ะ
ร่องมรสุมจะเคลื่อนตัวต่ำลงทำให้ประเทศไทยของเรามีฝนลดน้อยลงนะคะ
ซึ่งถ้าเกิดประเทศไทยไม่มีฝนตกลงมาเติมน้ำในเขื่อนเนี่ย
อาจจะทำให้แรงไปจนถึงกลางปีหน้าค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะหลายคนจำได้ไหมคะ
ปีที่แล้วเกิดไฟป่าอเมซอนป่าไฟป่าครั้งใหญ่เลย
เพราะฉะนั้นทำให้สภาพอากาศเป็นพิษค่ะ
และหลังจากนั้นยังมีการตัดไม้ทำลายป่าผิดกฎหมายค่ะ

มีประชาชนถูกหามส่งโรงพยาบาล
เนื่องจากระบบทางเดินหายใจกว่า สองพัน คนแล้วค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ